กฎเกณฑ์ก็เหมือนกันทุกปีนะครับเพียงแต่ผมมากำชับให้ทันภายในสามสิบมิยอแค่นี้
ให้ออกให้ทันกรอบที่ขอกตรไว้ ที่ขอขยายเวลามาครับ
ยัง น่า ไม่แน่ใจนะตัวเลขนะแต่ให้แต่ละกองบัญชาการเนี่ย มามาคุยปัญหาว่าติดขัดอะไรบ้างนะครับ
แล้วก็ผมมากำชับในเรื่องของกรณีชั้นประทวนหรือนายตำรวจร้องขอไปดูแลอุปการะครอบครัวนะครับ
ก็เนี่ยมันกำชับให้ให้ทันกรอบวันที่สาม สามสิบมิยอสิ้นเดือนเนี่ยนะครับ แล้วก็มีผลประมาณไม่เกินวันที่สิบกรกฎาคม
มันจะเป็นไปได้ยังไงฮะเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นตำรวจแล้วอะนะเมื่อกี้ก็มีเนี่ยผมให้ท่านผู้ช่วยปิยะมาเป็น ควบคุม ในเรื่องการแต่งตั้งอยู่นะครับ
ครับยังไม่มีครับ ภายในเดือนตุลานี้ก็ยังไม่เกิดขึ้นใช่ไหมเรื่องดังกล่าว ผมไม่ได้ยินนะครับ
ส่วนกรณีที่ทางรองหัวหน้าพรรคพรรคประชาธิปัตย์คุณนิพิฏฐ์ออกมาระบุว่าทางตำรวจ
ปาหีในเรื่องของการจับเงินกู้นอกระบบหรือว่าคืน
โฉนดตรงนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยเฉพาะท่านจะชี้แจงกรณีดังกล่าวยังไงครับท่าน นี่ท่านปิยะทำเรื่อง

ส่วนตัวท่านเองท่านเสียกำลังใจไหมที่มีในฐานะท่านเป็นหัวหน้าหน่วยมาตำหนิมาลักษณะมามาติงท่าน

กรณีเรื่องว่าตำรวจปาหีบในการ สร้างภาพนะ ไม่ได้สับจริง

ก็ถ้าถ้าไม่จับจริงผู้เสียหายก็สามารถ ฟ้องกลับได้อยู่แล้วนี่
ไม่ได้ตัดสิทธิ์เขาเลยนะครับ

ถ้าไม่ได้จับจริงนะฮะ นะครับ
หมายหมายความว่าโดนกลั่นแกล้งอย่างนี้ใช่ไหม

โฉนดก็ไม่ได้เป็นโฉนดที่มีปัญหาเกี่ยวกับหนี้นอกระบบ แต่ว่าเป็นโฉนดอื่นๆเอา
แบบว่าส่งแถลงอะไรแบบเนี้ยค่ะ อ๋อผม

ก็ผมไม่ได้ปิดโอกาสให้เขา ไม่ฟ้องเจ้าที่นี่นะครับ
ก็ได้ผมก็ยินดีอยู่แล้วนะครับ
เพราะเรื่องพวกนี้มัน ละเอียดอ่อนอยู่แล้วเราก็ต้องทำให้มันดีอยู่แล้วนะครับ
แต่การที่คุณนิพิฏฐ์ออกมาติติงอย่างนี้ลักษณะมันมีนัยยะหรือว่ามามาใส่ความตำรวจ เออผม

ท่านก็คงจะมี ข้อมูลแบบไหนผมไม่ทราบ นะครับ
เราก็รับฟังไว้แล้วก็มาปรับการทำงานนะครับ ตรวจสอบดูนะฮะนะครับ
ก็ต้องรับฟังไว้อยู่แล้วนะครับเรารับฟังอยู่แล้วครับ
แต่จริงเท็จไงเราไม่รู้นะฮะต้องตรวจสอบอยู่แล้ว
แล้วก็เชื่อว่าในกระบวนการหรือชุดทำงานของ ของท่านรุ่งโรจน์เนี่ย
กับท่านปิยะเนี่ยเราก็ต้องเชื่อลูกน้องเราอยู่แล้วแล้วผมก็ได้กำชับอยู่แล้ว
ให้ทำแบบตรงไปตรงมาทุกครั้งครับ